ช่วงหน้าร้อนแบบนี้อากาศจะค่อนข้างแห้งนะคะก็จะอยากจะฝากเตือนเรื่องของฟืนไฟกันหน่อย
คือที่สกลนครค่ะในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ มีไฟไหม้เกิดขึ้นแล้วเป็นไฟไหม้โซนที่เป็นเกี่ยวกับที่นอนนะคะ
มันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยก็ไหม้วอดเลยเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลานานถึงกว่าสี่ชั่วโมงนะคะกว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ไฟก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็วเลยนะคะแล้วก็ลามเร็วมากด้วยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงพยายามเข้าฉีดน้ำอย่างเต็มที่แล้วแต่ก็เป็นไปได้อย่างลำบากค่ะ
สี่ชั่วโมงกว่าผ่านไปถึงจะควบคุมไฟได้ในวงจำกัด ก็ประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งละค่ะ
แต่ก็ยังต้องฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้ไม่ให้ไฟมันปะทุขึ้นมาอีกสำหรับสาเหตุตอนนี้เนี่ย
ยังไม่สามารถสรุปได้นะคะและความเสียหายก็ยังไม่สามารถประเมินได้ด้วย